ค่าไฟมันพุ่งขึ้นมาปกติจ่ายเดือนหนึ่งประมาณแสน

งงใช่ไหมที่วัดของพระพยอม

แล้วบอกว่าพระพยอมบอกว่าตอนนี้อัตมาก็เดือดร้อนเหลือเกิน
ค่าไฟเนี่ยจากเดิมแสนนึงนะพุ่งขึ้นมาประมาณแสนห้า
เราเคยแต่เห็นคารวาสบ่นค่าไฟแพง

แล้วท่านก็บอกว่าแบบอาตมาก็เดือดร้อนเหมือนกันครับ
นี่แหละคุณผู้ชมปัญหาค่าไฟพุ่งเนี่ยนะคะพระพยอม
บอกว่าค่าไฟแพงที่สุดในรอบสิบปี

มันแพงมากจริงค่ะปกติจ่ายเดือนละแสน
พุ่งมาเป็นแสนห้ามันเพิ่มขึ้นมาทั้งที่ใช้ไฟเท่าเดิม
พระท่านบอกนะวัดมีคนงานอยู่เกือบพัน
แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าภาระทั้งหมดมาตกอยู่ที่วัดแล้ว
คือวัดรับภาระในส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมา
เพราะอะไรรู้ไหมคือบางห้องเนี่ยคนงานเขาจะอยู่กันสองคนใช่ไหม
วัดเก็บค่าไฟแบบห้าสิบบาทเดือนหนึ่งห้าสิบบาทน่ะ
แต่พอค่าไฟมันพุ่งขึ้นมาเป็นแสนสี่แสนห้าแบบนี้
วัดก็ไม่ได้ไปเก็บจากคนงานเพิ่มไง
ก็ยังจ่าย ห้าสิบ บาทเหมือนเดิม
แล้วบอกว่าตอนนี้นะอัตมานะไม่ขอฝากอะไรถึงรัฐบาลชุดใหม่หรอก
แต่ขอฝากถึงรัฐบาลชุดเก่า
ให้ช่วยดูแลเรื่องความเดือดร้อนความทุกข์ยากของชาวบ้านหน่อย
ตอนนี้ชาวบ้านเขารู้หมดแล้วว่าค่าไฟแพง
แต่หน่วยงานที่ดูแลจัดการเกี่ยวกับพลังงานเนี่ยอ้าวรวยอู้ฟู้ขึ้น
ท่านบอกแบบนี้แล้วก็เลย

ท่านอยากให้สนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับโซลาเซลล์
ลองฟังพระพยอมท่านหน่อยค่ะ ที่จริงรัฐบาลเนี่ยทำไมไม่สนับสนุนเออไอ้ที่บอกว่าออกเงินให้เท่า
นั้นเท่านี้ น่าจะออกเงินให้เขาลงทุนสร้างโซลาร์เซลล์แล้วค่อยผ่อนส่งทีหลัง นี่แหละ ท่านก็ทิ้งท้ายนะ
อยากให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาเรื่องค่าไฟอย่างจริงจังสักที
อันนี้นี่เป็นความเดือดร้อนของพระท่านเนาะ

ก็มีวัดสรรต้นดู่ครับที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่

คือเขาโพสต์บอกว่า แสงธรรมก็สำคัญนะ อืม
แต่แสงไฟก็สำคัญเช่นกัน
เพราะแสงไฟแสงธรรมนำชีวิตครับ
เขาอยากจะขอความเมตตาจากญาติโยมที่มีจิตศรัทธาช่วยหน่อยได้ไหม
วัดไม่มีเงินจ่ายค่าไฟขอแค่คนละบาทเอง

แล้วค่าไฟเมื่อกี้เห็น๗๐๐เท่าไหร่

เนี่ยคือใครที่เป็นผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยนะคะ
อยากร่วมที่จะบริจาคเนี่ย

คุณผู้ชมสามารถแคปหน้าจอได้เลยนะคะ
ธนาคารกรุงไทยค่ะชื่อบัญชีวัดสรรต้นดู่นะคะ
เลขบัญชี เก้า แปด เก้า ศูนย์ แปด สอง สี่ หก สอง ศูนย์ นะคะคุณผู้ชม

นี่แหละฮะเรื่องของไฟเรื่องของแสงแล้วก็แสง